อุทาหรณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนตลอดเวลานะคะ
คราวนี้เป็นเหตุที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ค่ะ
โดยเฉพาะคนขี่จักรยานเนี่ยต้องระมัดระวังเหตุการณ์
ขี่จักรยานมาอยู่ดีมีรถเก่งนะครับ
พุ่งเข้าชนแล้วก็เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
นี่คือภาพนาทีชีวิตของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายนะคะ
กำลังขี่จักรยานข้ามถนนจากบริเวณเกาะกลางมายังอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ถูกรถเก๋งคันสีขาววิ่งมาในเลนขวา
ชนเข้ากลางลำอย่างจังจนร่างกระเด็นลอยละลิ้วเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนคลองชลประธาน
หน้าตลาดสดแม่เหี่ยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยแฟนเพจตนหาข่าวจิตอาสานะคะ
พร้อมเขียนกับข้อความเตือนสติ
ผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
ซึ่งผู้ที่ได้รับชมก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
เสนอให้มีการกั้นทางไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานขี่ผ่านได้นะคะ
ทางนี้ก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ขณะที่บางรายก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
ใครเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดกันแน่ค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะสอบถามไปยังร้อยตำรวจเอก
กิติพัฒน์ปัญญากุล รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่
ซึ่งก็เปิดเผยค่ะว่าเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งในช่วงเช้าเวลาประมาณแปดโมงครึ่ง
ว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ซึ่งจากการสอบสวนคนขับรถเก่งในเบื้องต้นนะคะให้การว่า
มองเห็นรถจักรยานขี่ออกมาจากเกาะกลางถนนแต่ว่าเบรกไม่ทันนะคะ
ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
ระมัดระวังด้วยนะคะเวลาข้ามอะไรแบบนี้เนาะ
จริงๆน่าจะไปหาทางที่เป็นทางที่ปลอดภัย มากกว่านี้ นะคะ อืม อืม ค่ะ